คือได้ดูสับปะรดที่รูปร่างคล้ายตลปัดมันใหญ่โตมโหฬาร
เริ่มเทิมยอมไม่ได้เพราะเรื่องใหญ่เนี่ยผมก็มีมานำเสนอ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันใหญ่โตมโหลานมากแล้วแปลกด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ใหญ่จริงเข่งอะ โอ๊ยไม่ได้ให้ดูเข่งให้ดูเห็ด
เห็ดครับนี่คือเห็ดเห็ดใหญ่มาก
เห็ดเกิดจากความเหงาหรือเปล่า
ไม่ได้เกิดจากความเหงาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยน้องใบตองมั่วจริง
นี่มันคือเห็ดตับเต่า

ตอนแรกแกไปเดินในสวนลำไยหายทองคำ
ไม่ใช่ค่ะสวนลำไยเฉย

แล้วก็เหลือไปเห็นอะไรอยู่ข้างเกิดความสงสัยเลย
เข้าไปดูก็โอ้โหตกอกตกใจดิ
ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เห็ดมะล่ำเทิมใหญ่โตขนาดนี้
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอ
เรียกได้ว่าตอนแรกจะไปดาย่านะ ไม่ดายงดาย่ามาแล้ว
เก็บเห็ดนี้เอากลับบ้านเอาไปโชว์ให้เพื่อนบ้านดูดีกว่า
มาดูหน่อยมาดูหน่อยเห็ดใหญ่โตมาเริ่มขนาดนี้เคยเห็นไหม
พี่เอ็นถามเฮ้ยแล้วเห็ดใหญ่ขนาดนี้มันรูปร่างมันใหญ่โตอะไรขนาดไหนขนาดมัน

ความกว้างอะสี่สิบห้าเซนติเมตรยาวสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เส้นรอบโคนหรือว่าตีนเห็ดเนี่ยยี่สิบเซนติเมตรแล้วหนักเท่าไหร่รู้ไหม

หนักนะ ใหญ่มากเลยอะ
เห็นแกบอกว่าแหมสงสัยเจ้าที่เจ้าทางจะโดนบันดาลให้แกมีโชคซะละมั้ง
ได้เห็ดใหญ่โตมโหลานขนาดนี้
ผมบอกไว้ก่อนเป็นความเชื่อนะเห็ดกับโชคลาภมันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องค่ะคุณเห็ดก็คือเห็ดค่ะ เห็ดก็คือ

ไม่เกี่ยว เห็ดมันเกิดจากความชื้นมันเกิดจากที่แบบว่าในธรรมชาติของมัน
แล้วเรื่องของโชคลาภมันจะเกิดขึ้นได้
ผมถามหมอไก่ให้หมอไก่ก็บอกว่ามันเกิดจากบุญภาวาสนาส่ง
เพราะฉะนั้นเอามาควบรวมกันแบบนี้เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ถูกต้องแล้วเอามาให้ดูว่ามันเป็นเรื่องแปลกของแปลกแล้วกัน
ที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนะคุณผู้ชมนะ